มาดูเหตุที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
ลิ้นกับฟันที่ว่านี้ก็หมายถึงทั้ง
แกรป กับแท็กซี่จริงๆนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีนะครับ กับแท็กซี่

เพราะเพจดังนำคลิปที่มีผู้บันทึก
เหตุการณ์ปะทะเดือดระหว่างคนขับแท็กซี่กับแกรปคาร์ออกมาเผยแพร่นะครับ
จะเห็นว่าคนขับแท็กซี่มากันหลายคัน
หลายคนแล้วก็มาเหมือนล้อมรถแกรปคาสีน้ำตาลคันนี้
พยายามจะเคาะให้คนขับรถแกรปคาร์ลงมา
เคาะแล้วไม่ลงก็ถีบอะไรอย่างนี้ครับ
พอคนขับแกรปลงมาแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาส
มีการชกต่อยกันบ้างแล้วก็มีคนถ่ายคลิปนี้ไว้ได้
เอาล่ะผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ

ไปสอบถามเพื่อนคนขับแท็กซี่

ว่าเรื่องระหว่างแท็กซี่กับแกรปคาร์
มันเป็นปัญหาที่เรื้อรังกันมานานนานเหลือเกินนะฮะ

โดยเฉพาะคนขับแกรปคาร์คนนี้เนี่ย

อกจากจะผิดกฎหมายนำรถมาใช้ผิดประเภทแล้ว

บอกว่าแกรปคาร์ไม่ให้เกียรติแท็กซี่แท้ของเขาเลย
เข้ามารับส่งผู้โดยสารในพื้นที่ของแท็กซี่
แท็กซี่เองยอมรับว่ากรณีที่เกิดขึ้น

เพราะแกรปคาร์ใช้คำพูดยียวนกวนโมโห
และถึงแม้ว่ากลุ่มคนขับแท็กซี่จะมีมากกว่า
แต่ไม่ได้ถึงขั้นเข้าไปรุมทำร้ายเขานะครับ
ฟังเสียงฝั่งแท็กซี่ก่อนครับ
มันก็น่าโมโหนะพูดถึงว่าคือว่า
แทนที่เขาทำผิดกฎหมายไอ้เราบอกอะไรก็

ผมจะไปรับที่อื่นก็ได้อะไรประมาณนี้
นี่มันไม่ใช่นี่เขาบอกว่า
เอ้าแล้วเมื่อไหร่คุณจะเลิกขับแก๊ปคาใช่ไหม
ก็บอกว่าแล้วเมื่อไหร่มึงจะ
อะไรนะแล้วเมื่อไหร่มึงจะเริ่มกดมิเตอร์

มันเออมันเถียงกันแบบแบบนี้แหละ
เถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้นะครับ
ล่าสุดนายธวัชชัยนาแสวงคนขับแกรปคาร์คันสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ
แล้วก็นายจำนงทองโชชัดคนขับรถแท็กซี่
และกลุ่มเพื่อนคนขับรถแท็กซี่ที่อยู่ในคลิปเหตุการณ์
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยา
เท่ากับทั้งสองฝ่ายเข้าพบตำรวจ
จากการสอบปากคำนะครับนายจำนงคนขับแท็กซี่
ให้การนะครับว่าวันเกิดเหตุได้พบเห็นรถนิสสันสีส้มน้ำตาล
ทะเบียนกไก่จจสามสองสามสี่กรุงเทพมนคร
จำได้ทันทีเลยว่าเป็นรถที่ให้บริการแกรปคาร์
เนื่องจากเคยมาแย่งรับผู้โดยสารหลายครั้งแล้ว

คนขับแท็กซี่คุณจำนงก็เลยขับรถไล่ตาม
เมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุด้วยความโมโห
ตัวเขาเองและกลุ่มเพื่อนคนขับแท็กซี่โมโหมากนะครับ
ลงมาพยายามเคาะกระจกให้คนขับแกรปคาร์ลงมาก่อนแล้ว

ถีบประตูเข้าไปก็ยิ่งโมโหนักเลยนะฮะ
และสุดท้ายทำให้นายธวัชชัยคนขับแกรปคาร์เนี่ย
ก็ลงมาจากรถแล้วก็มีการถกเถียงชกต่อยกันตามคลิปนะครับ
ในขณะที่ตำรวจตรวจสอบจากคลิปหลักฐานและพยานแวดล้อมในเหตุการณ์
ก็ทราบว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
นิสสันสีส้มน้ำตาลของนายธวัชชัยไม่มีผู้โดยสาร
ไม่ได้จอดรอรับผู้โดยสารอยู่
และไม่ได้แย่งลูกค้าจากกลุ่มคนขับแท็กซี่
จึงถือว่ายังไม่มีความผิด
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยภูมิกับการสพเมืองพัทยาบอกว่า
หลังสอบปากคำทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงเจรจากันได้แต่โดยดี
ส่วนการทะเลาะวิวาดกันได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแก่คู่กรณีทั้งสองฝ่าย
แจ้งข้อหาเพิ่มกับนายจำนงคนขับรถแท็กซี่ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์
โดยจะรวบรวมสำนวนส่งฟ้องสารดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าทางฝั่งพี่แท็กซี่เขาก็ย้ำตำรวจนะ
พี่ตำรวจวันหลังถ้าเจอแกรปคาร์มาขับผิดกฎหมายแบบนี้
พี่ก็ต้องจับเขาแล้วก็เพิ่มข้อหาเขาด้วยนะ

เขาก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหานี้

พัทยามีแท็กซี่ที่ถูกกฎหมายเลยเจ็ดร้อยคัน

แล้วแท็กซี่เขาบอกรายได้เขาก็น้อยราคาครองชีพมันก็สูง
ก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่อง

ขณะที่ผู้บริโภคเองก็ต้องการมีทางเลือกนะคะ
มันก็ต้องหาจุดร่วมกันที่มันลงตัวกันได้